ส่งข้อความมาคุยกันในทุกประเด็นข่าวเลยมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
พื้นที่ของตำรวจสพยี่งอเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะคะ
ลูกแท้นะลูกชายฆ่าแม่ของตัวเอง
คือเอามีดไปปาดคอแม่ตอนที่แม่กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเลยนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปบ้านเพื่อนแล้วก็ไปนั่งจิบชาอยู่แบบสบายใจ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ ตำรวจก็ตามไปจับตัวมาได้ค่ะ ครับ
พอจับตัวได้เนี่ยสอบประวัติดูนะคะ
ลูกชายคนนี้เคยมีคดีพยายามฆ่า
เคยไปเข้ารับการรักษาเรื่องของอาการทางจิตทางประสาทมาด้วยในโรงพยาบาล
พอตำรวจคุยกับลูกชายว่าทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้เนี่ยนะ
บอกว่าหวาดระแวงกลัวว่าแม่จะมาฆ่าตัวเอง
ก็เลยเอามีดไปปาดคอแม่ซะก่อนเลยแบบนี้ค่ะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้นะคะทางตำรวจสภ.ยี่งอจังหวัดนราธิวาส
เขาได้รับแจ้งเหตุนะคะว่าลูกฆ่าแม่เสียชีวิตในบ้าน

ชาวบ้านมุงดูกันอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ก็กันคนออกไปเข้าไปตรวจสอบในบ้าน
ตอนเข้าไปในบ้านเนี่ยกองเลือดโอ้โหในห้องน้ำเต็มเลยนะคะ
เจอมีดทำครัวขนาดความยาวหนึ่งฟุตครึ่งตกอยู่ข้างกองเลือด
ผู้เสียชีวิตคือนางทิมฉัดวิจิตรอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำค่ะ
มีแผลถูกของมีคมปาดที่คอเป็นแผลชะกันเลยนะคะหนึ่งแผล
เจ้าหน้าที่ก็ให้นำศพผู้เสียชีวิตไปกับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยเมตตาธรรม
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
เพื่อให้แพทย์ทำการชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็จะมอบให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
จากการสอบสวนเบื้องต้นรู้ตัวคนก่อเหตุก็คือลูกชายแท้ของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ชื่อว่านายวันนิวัฒน์ฉัดวิจิตรอายุสี่สิบสี่ปี
หลังจากก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านเขาบอกว่า
ตัวนายวันนิวัฒน์ลูกชายเนี่ยก็อยู่บ้านกับแม่นี่แหละค่ะ
มีอาชีพกรีดยางแล้วก็มีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้าเป็นประจำเลยนะคะ
อยู่กันสี่คนก็คือตัวนายวันนิวัฒน์ผู้ก่อเหตุ
ตัวแม่นะคะผู้เสียชีวิตแล้วก็มีหลานอีกสองคน
ทางตำรวจบอกว่า หลังจากก่อเหตุเนี่ย
ก็ตรวจสอบรู้ว่าไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง

แล้วก็พอเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงบ้านเพื่อนคนนี้
ที่คาดว่าผู้ก่อเหตุจะหลบอยู่เนี่ยนะ
ก็ไปเจอตัวลักษณะอาการตอนไปเจอเนี่ย
นายวันนิวัฒน์เหมือนคนเหม่อลอยอะ
นั่งเหม่อลอยเหมือนซึมเศร้าอะค่ะ
ตำรวจก็สอบสวนนายวันนิวัฒน์นายวันนิวัฒน์บอกว่า
ตัวเองมีอาการหวัดระแวง
คือกลัวว่าแม่จะทำร้าย
คิดไปเองแบบนี้ก็เลยตัดสินใจ
ใช้มีดทำกับข้าวบุกไปปาดคอแม่
ตอนแม่กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำจนแม่เสียชีวิต
ปาดคอแม่เสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหลบที่บ้านเพื่อน
พอไปถึงบ้านเพื่อนก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตัวเองก็อาบน้ำเดินออกมานั่งกินชา
จนสุดท้ายตำรวจไปเจอตัวก็นำตัวไปโรงพักนะคะ
แล้วพอตรวจสอบประวัตินายวันนิวัฒน์คนนี้เนี่ย
เคยก่อคดีพยายามฆ่าผู้อื่นในปี สองพันห้า
แล้วก็เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันนี้กับชาวบ้านมาแล้วด้วยหนึ่งครั้ง
พอพ้นโทษออกมาก็ไปรักษาตัวจากอาการทางจิตนะคะ
ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบนะคะว่าตกลงแล้วนายวันนิวัฒน์
ทางจิตจริงหรือเปล่าป่วยขนาดไหนยังไง
ซึ่งครอบครัวได้นำร่างของผู้ตายไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งคาค่ะ
ก็มีญาติมีชาวบ้านกว่าสองร้อยคนนะคะ
เดินทางไปรดน้ำศพท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า
ลูกสาวคนโตของผู้ตายซึ่งเป็นพี่สาวของคนก่อเหตุเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันห้า
น้องชายเริ่มมีอาการทางจิตค่ะ
แม่ก็เตือนอยู่ตลอดนะให้กินยาให้กินยาอย่าลืมกินยา
แต่ก็ไม่คิดว่าน้องชายจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนฆ่าแม่ตัวเองได้แบบนี้นะคะ

ทางครอบครัวกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพสามวัน
จะจัดพิธีชาปนกิจศพเว้นวันอาทิตย์ที่เก้าธันวาคม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรยี่งอบอกว่า
หลังจากเจ้าหน้าที่จับผู้ก่อเหตุได้เนี่ยก็พาไปสอบปากคำพาไปทำแผนด้วยนะคะ
ก็บอกว่ากลัวว่าชาวบ้านที่ไม่พอใจจะมารุมประชาธรรมเหมือนกันช่วงที่ทำแผน
ก็ต้องส่งตัวไปตรวจสอบหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลด้วย
ปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายด้วยค่ะ
นอกจากมีประวัติรักษาอาการทางจิตทางประสาทแล้ว
ยังมีสารเสพติดในร่างกายอีกต่างหากเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มเติมนะคะ